เมื่อวานนี้นะคะน้องแมทพรินีออกงานคุณผู้ชม
ซึ่งอย่างที่ทราบตอนนี้แมทโอ้โหข่าวเยอะมาก
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเปลี่ยนตัวละครนะคะ

ก็เปลี่ยนตัวนะคะหรือว่าจะเป็นเรื่องคุณปู่ภัยวงศ์

จริงแล้วนะคะก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
ก็คุณแมทพิรณีออกงานกับเซลปมากมายเลยนะคะ
ก็ตอนแรกนักข่าวก็ไปรอจะไปสัมภาษณ์นะคะ
เพราะว่ามีเรื่องตั้งแต่เรื่องของงานแต่งของเพื่อนคุณสงการ
ที่คงคู่ไปด้วยกันแต่ในงานดันไปเจอพี่แอฟทักษะออน
จำได้ไหมภาพนี้นะคะเออมันจะชุลมุนขนาดไหนนะคะ
คุณพ่อของคุณสงกรานว่าถ้าเอาแมทมาเป็นสะพ้ายจะไม่ดีนะ
ลูกชายจะถูกเป่าหูครอบครัวจะแตกแยกนะคะ
แล้วคุณปู่ภัยวงมาตอบเห็นไหมปู่พระเด็จการกว่าที่หนูคิด
เออมันก็เหมือนงานเข้าไปนะคะ

ละครที่เตรียมไว้กับนายนพัฒน์ถูกเปลี่ยน
แล้วตอนแรกมีข่าวว่าใบเฟิร์นพิมชนกมาเล่นแทนจริงหรือเปล่า

เมื่อวานนี้ค่ะก็จะมีช็อตที่น้องแมทเนี่ยค่ะมา
ยืนรวมกันหมดเลยสี่คนแล้วสักพักเดินออกไปเลย
นักข่าวก็พูดตรงงงค่ะคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้นะคะก็ไม่เป็นยังไงหรอกค่ะ
นักข่าวเราถามมาแล้วนะคะว่าตอนแรกเนี่ยเขาดิวมาแค่มาอีเวนต์

ซึ่งนะคะแมทก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้สัมภาษณ์ก็ได้
สรุปก็ไม่ได้เดินหนีนะเพียงแต่ว่าดิวไม่ลงตัวนะคะ
ต้องรอน้องแมทออกมาเปิดใจกันอีกทีละกันนะคะ

คือข่าวแบบนี้พี่แจ๊คเวลานักข่าวไปงาน
ตกลงว่าดารามีใครมาบ้างและให้สัมภาษณ์ได้แค่ไหน
ซึ่งมันก็แล้วแต่ดาราแต่ละท่านนะคะว่าจะสะดวกหรือเปล่าในการที่จะให้สัมภาษณ์
บางคนพูดตรงอาจจะไม่ได้ตังค์แต่ว่าอยากเคลียร์ก็พูดไปเลย

เพราะว่าตกลงมาตอนแรกไม่ได้ให้สัมภาษณ์เนาะ